ไปดูเรื่องราวของน้องที่เป็นนักศึกษาคนหนึ่งนะฮะ
น้องเขาอยู่ที่แถวนครปฐม
ก็ขึ้นรถเมย์รถประจำทางไปนะครับ
ทีนี้วันนี้ที่ขึ้นรถไปที่เกิดเหตุตามคลิปเนี่ย

ปกตินักศึกษาก็ราคานึง

เพราะว่าเขาใส่ชุดลักษณะเหมือนกับชุดเสื้อ
วอร์มกางเกงวอร์มอะไรประมาณอย่างนี้

ได้ไหมเธอลองไปถามในโซเชียลในไลน์ดูก็ได้ว่ารองเท้าแตะตอบได้ไหม เธออย่ามาเสียความนักษา ไม่จบได้ทำไมอะคะมีอะไรไหมคะ มีอะไรเหรอคะ ไม่จบหรอคะ มีค่ะ โตแล้วไม่ใช่เหรอคะทำไมสติปัญญาได้แค่นี้
ไปยาวเลยทีนี้ เหมือนกันนะคือไปใหญ่แล้วอะ

ว่าเป็นอารมณ์ของคนสองคนกันแล้วกัน

ทางฝ่ายนักศึกษาที่ถ่ายคลิปเขาก็เหมือนกับ

แต่เขาเอาคลิปมาลงในโซเชียลนะครับ

ตกลงแบบนี้เนี่ยเขาผิดไม่ผิด

เพราะว่าน้องเนี่ยเขาไม่ได้ใส่ชุดนักศึกษา
ตอนที่ขึ้นรถเป็นรถเมษายบ้านแพ้ว

จริงอันนี้สามารถโชว์บัตรนักศึกษาได้ไหมอะ
ก็ไม่แน่ใจแต่น้องเขาบอกวันนั้นเขาก็ใส่ลักษณะเสื้อ

เสียราคานักศึกษาแบบนี้หรือเปล่าก็เลยเถียงกัน เนี่ยลักษณะแบบนี้
คนก็ให้ความคิดเห็นกันไปหลายอย่างนะฮะ
แต่ว่าสุดท้ายก็เรื่องนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากมายกว่านี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เพราะว่าฝ่ายนักศึกษาเองเขาก็เหมือนกับเขาก็เงียบไป
แต่จริงเนี่ยอย่างราคานักศึกษามันก็เป็นสิทธิ์ของนักศึกษาคือคือคนที่อยู่ในวัยกำลังศึกษาเนาะ
ว่าเขาจะไปเรียนหรือว่าไม่ได้ใส่ชุดนักศึกษาแต่ว่าสถานภาพนักศึกษาเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงไม่ใช่เหรอ
ก็อันนี้เขาอาจจะมองว่าเป็นเส้นทางที่ลงที่มหาวิทยาลัยหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงเราก็ไม่รู้ไงนะ
อันนี้ต้องรอดูใครรู้ชี้แจงผ่านมาทางหน้าจอไลน์ได้นะคะ